ที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
แล้วก็มีการพูดถึงอยู่ในขณะนี้
เป็นกรณีที่เป็นกรณีที่ทหารนายหนึ่ง
เขาตั้งใจจะไปเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติ

เขาเนี่ยโดนนายใช้ให้ไปเลี้ยงนก

ก็ต้องชดใช้โดนยึดเงินเบี้ยเลี้ยง
แถมถูกด่าเหยียดหยามสารพัด

เมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปวีดีโอที่ถูกเผยแพร่

ขณะที่เขากำลังทำความสะอาด
ขัดล้างพื้นภายในโรงเรือน
เลี้ยงนกที่คาดว่าจะมีนกอยู่ในนี้

พลทหารนายนี้เขาก็มีการโพสต์ข้อความ

ทั้งเรื่องของเบี้ยเงินเรื่องเงินเบี้ยเลี้ยง
ที่ถูกนายเนี่ยหักเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวทั้งเบี้ยเลี้ยงของตัวเขาแล้วก็เพื่อนทหารคนอื่นๆด้วย
หากขัดขัดคำสั่งก็จะถูกขู่แล้วก็ขังแล้วก็มีการกระทืบด้วยนะคะอันนี้ที่เขียนระบายเอาไว้
เขาก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้เพราะว่าเกินจะรับไหวแล้ว
และเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของพลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยรองเสนาธิการทหารอากาศ
ในฐานะโฆษกกองทัพอากาศกล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
พลทหารที่โพสต์คลิปอยู่ในสังกัดกองบริการหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน
ขณะนี้ผู้บังคับบัญชาก็สั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ย
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบไม่นาน
ทั้งนี้ก็จะต้องรอให้ทางหน่วยต้นสังกัดรายงานผลการตรวจสอบเข้ามาก่อน
จากนั้นก็จะมีคำสั่งให้พลทหารที่โพสต์คลิปเนี่ย
กลับมายังต้นสังกัดทันทีนะคะ
คือจริงเหตุการณ์ที่มีทหารมาระบายแบบนี้นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะ

ถ้าจำได้เคยมีทหารก่อนก่อนหน้านี้

ไหนมาโดนทำงานบ้งงานบ้านอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนี้พอมีโซเชียลแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้ออกมาเยอะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าตรวจสอบแล้วจะเจออะไรบ้าง
แล้วก็คือมันจะมีผลลัพธ์หรือว่ามีการแก้ไขมาตรการออกมายังไงนะคะ